อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ไม่คาดคิดค่ะ เป็นเหตุที่ตัวต่อไปต่อยคนงานก่อสร้างที่กำลังไปสร้างบันไดรูปพญานาค ภายในสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสืออำเภอวังวิเศษที่จังหวัดตรังนะคะ หญิงที่เคราะห์ร้ายถูกตัวต่อต่อย
ล่าสุดนั้นเสียชีวิตแล้วแม้ว่าแม่ชีจะพยายามเข้าไปช่วยชีวิตก็ตามนะคะ
ขณะที่พระอรุณเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้มีการไปไหว้ขอขมาก่อน
ก็เลยทำให้รังต่อนั้นร่วงลงมาแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่ดีนี้ขึ้นค่ะ

เสื้อผ้าข้างนอกผ้าสบายนี่นะเอาไปตัวต่อประมาณเป็นร้อย
ที่เกาะติดตัวแม่กับลูกอะก็กอดกันมาใช่ไหม
แล้วก็ใช้สป้านี่แหละรูดลง อืม วินาทีนั้นแม่แม่ชีไม่ได้กลัวตัวต่อเหรอคะหรือ
ไม่น่ากลัวค่ะ คือได้ยินเสียงบอกว่าช่วย
ชีวิตลูกหนูด้วยอะคือ ไม่นึกกลัว คือ
หวังจะช่วยเขาให้รอดอะเนาะ
สงสารไง รู้สึกว่ารันทดเสียใจ
นี่คือความรู้สึกเสียใจของแม่ชี
ที่ไม่สามารถช่วยเหลือสองชีวิต
ที่ถูกตัวต่อแตกรังล่วงลงมาไล่ต่อย
ขณะเข้าไปก่อสร้างทำขั้นบันไดรูปพญานาค
ภายในสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปู่เสือ
อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังเอาไว้ได้
จนเป็นเหตุทำให้เด็กชายวัยสี่ขวบเสียชีวิต
เนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว
โดยในวันนี้นางรัฐดาจงเทพ
คนงานก่อสร้างชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ที่อาการสาหัสต้องรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
ก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ทำกลางความเศร้าสลดใจของญาติ
ที่เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลตรังรวมแพทย์
เช่นเดียวกันกับนายปฏิพัฒน์เจริญวงสามีของนางรัฐดา
ที่เข้าสวมกอดญาติญาติทั้งน้ำตาพร้อมเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุได้นั่งทำงานอยู่บริเวณลานหน้าถ้ำตามปกติ
จากนั้นก็มีลมพัดมาอย่างแรง
จึงทำให้รังตัวต่อหล่นลงมา
คนงานจึงต่างพากันวิ่งแยกย้ายลงไปด้านล่าง
โดยตนได้ขึ้นมาช่วยภรรยากับหลาน
ซึ่งขณะนั้นโดนตัวต่อเกาะเต็มตัวจนดำแทบทั้งตัว
พอมันล่วงลงมาปุ๊บใช่ไหมผมก็ตกใจ
ตกใจก็พากันวิ่งลงเขา วิ่งลงเขาทีนี้
พอวิ่งลงไปถึงขั้นขั้นที่สองอะ
ผมก็นึกขึ้นได้ว่ายังเหลือหลานผมกับแฟนผมอยู่อะไรอย่างนี้
ผมก็เลยวิ่งขึ้นมารับเขาเอาผ้าเอาอะไรมาปัดตัวต่อให้
แต่ตอนนั้นต่อต่อลุมเต็มหมดแล้วครับแทบมองไม่เห็นคนแล้วอะ คือมันตกอยู่ตรงหน้า
อย่างคนนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมรังต่ออยู่ตรงหน้า รังขนาดเท่าโอ่งนะครับรังใหญ่

จากการลงพื้นที่สำรวจสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปูเสือก็พบว่า
ยังมีรังต่อหลงเหลืออยู่อีกนับร้อยตัว
โดยพระอรุณฐานวุฒโธเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำปูเสือเล่าว่า
วันเกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้องตะโกนว่าโดนต่อต่อยวิ่งลงมาด้านล่าง
จึงได้ช่วยปัดเป่าให้ตัวต่อก็หายไป
โดยเชื่อว่าขณะก่อสร้างไม่ได้มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้
ขอหรือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางจึงทำให้เกิดเรื่องร้ายขึ้น
ฟ้าลั่นแล้วก็เกิดลมพัด แล้วรังต่อก็หล่นมาได้ มันมันเป็นตามกฎธรรมชาติ บ่อเส้นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางเขาเรามาทำอาหารให้มันปลอดภัย อย่าให้มันมีอันตราย เห็นเขาอยู่เฉยๆอาตมาก็บังคับไม่ได้นะ ของอย่างนี้บางทีเขาเชื่อไม่เชื่อก็เราก็ไม่รู้
และพอเกิดอย่างนี้เราก็เสียใจด้วย
ไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุหรือเรื่องราวความเชื่อศรัทธา
รังต่อที่เหลือหลังจากนี้ทางสำนักปฏิบัติธรรม
ก็จะให้คณะกรรมการเข้ามาจัดการให้หมดไป
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุขึ้นซ้ำอีก